บรรยากาศที่เขตเลือกตั้งที่แปดแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครบริเวณด้านหน้าปากซอยวิภาวดีรังสิต ยี่สิบสอง นะครับจุดลงคะแนนเสียงด้านหลังผมนี้เป็นหน่วยที่แปดและหน่วยที่เก้านะครับซึ่งวันนี้แน่นอนว่าพี่น้องประชาชนต่างตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างคึกคักโดยเฉพาะผู้สูงอายุครับแต่ว่าจากการลงพื้นที่ตรวจเชิญครับ สอบของทีมข่าวนะครับพบว่าบริเวณหน่วยเลือกตั้งบริเวณนี้นะครับมีอุปสรรคต่อผู้ที่มาใช้สิทธิ์หลายประการ
เนื่องจากหน่วยเลือกตั้งตั้งอยู่บริเวณบนทางเท้า

ทำให้ไม่มีที่จอดรถประชาชนจะต้องนำรถมาจอด
อยู่บริเวณด้านข้างถนนซึ่งเป็นเขตเส้นขาวแดง
รวมถึงบริเวณด้านหน้าเต็นต์ลงคะแนนเสียง
จะมีราวเหล็กกั้นนะครับที่เป็น
ราวเหล็กกั้นทางยาวเลยครับทำให้พี่น้องประชาชนเดินทางมาลงคะแนนเสียง
ปีนข้ามราวเหล็กไม่เช่นนั้นจะต้องเดินอ้อมไกลประมาณสองร้อยเมตรจากการสังเกตของทีมข่าวพบว่าผู้ที่มาลงคะแนนเสียงที่เป็นผู้สูงอายุเนี่ย
จะต้องเดินข้ามราวเหล็กอย่างทุลักทุเล
เราได้พูดคุยกับนางสาววิสาบุญนิต

เดินทางมากับคุณแม่วัย แปดสิบ ปีนะครับให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า

ไม่สะดวกต่อผู้สูงอายุนะครับเพราะว่ามีราวเหล็กกั้น
ทำให้ผู้สูงอายุบางคนจะต้องเดินข้ามราวเหล็ก
หรือจะต้องเดินอ้อมซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างไกลพอสมควร
จึงอยากให้ครั้งต่อไปนะครับมีการจัดหาสถานที่
ที่มีความสะดวกมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการสัญจรที่จอดรถ
รวมไปถึงการเดินทางเข้าที่สะดวก
เพราะว่าผู้สูงอายุไม่สามารถเดินข้ามราวเหล็กได้
แต่ว่าโชคดีที่คุณแม่ของเธอนั้นแม้ว่าจะอายุแปดสิบปีแล้ว
ก็ยังแข็งแรงและสามารถเดินอ้อมได้อยู่นั่นเองครับ
ค่อนข้างไม่สะดวกสำหรับผู้สูงอายุ
แล้วเราขับรถมาส่งก็จะต้องพาแกเดินอ้อมอย่างนี้
ค่ะอาจจะมีผู้สูงอายุบางคนก็ต้องเดินก้าวข้ามค่ะ

ควรจะจัดให้มันสะดวกสบายทั้งกัน
สัญจรทั้งรถเนอะหรือว่าคนเดินออกมาจากซอยอย่างนี้ค่ะ
หรือว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาเดินมาไม่ไหว

แกก็ไม่สามารถข้ามมาได้
คุณผู้ชมแม้ในขณะนี้ สิบสี่นาฬิกาสามสิบหกนาทีแล้วนะ
พี่น้องประชาชนก็ยังคงเดินทางมาเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าสภาพอากาศนี้จะค่อนข้างร้อนพอสมควรนะครับ
แต่ว่าจากการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนบางกลุ่ม
เนื่องจากว่าสามารถขับรถมาจอดแล้วก็ลงมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันอย่างได้เลยนะฮะ
นี่เป็นบรรยากาศสดที่เขตเลือกตั้งที่แปด
แขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
อภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ

จุดนี้ไม่ได้ไกลจากหน่วยเลือกตั้งที่ผมต้องไปลงคะแนน
ก็จะเห็นอยู่เพราะว่าเวลาจะมาที่ไทยรัฐทีวีเนี่ย
อีกหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือจุดจอดรถ
เพราะว่ามันอยู่ริมถนนเลยก็อาจจะทำให้เกิดปัญหารถติดได้
อันนี้คือปัญหาที่ชาวบ้านสะท้อนมานะครับ
เรื่องของการจอดรถเรื่องของการเดินเข้า